เอาละครับคุณผู้ชมดูกันต่อเลยนะครับว่าภาพรวมการลงทุนสัปดาห์นี้มองยังไง
หุ้นอสังหาริมทรัพย์หรือใครมีเงินอยากลงทุนอสังหาริมทรัพย์ต่อเนื่องจากช่วงที่แล้วเนี่ยได้หรือเปล่า
ครอบครัวบัวหลวงมีคำตอบติดตามจากนักวิเคราะห์ทั้งสองท่านจากหลักทรัพย์บัวหลวงครับ
เชิญครับ สวัสดีครับพบกับเข้าสู่ช่วง Econ Index กับครอบครัวบัวหลวงนะครับ คุณปิ๊กใช่ไหมครับ ครับ ครับ
แต่ก่อนอื่นนะเห็นทางห้องส่งเขาเอาหมูทอดมานะ

แต่ก็สรุปภาพรวมตลาดก่อนนะครับ
เมื่อวันศุกร์เนี่ยตลาดปิดไปที่ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบสองจุดเก้าห้า จุดนะครับ
ก็บวกประมาณ สิบ จุดใช่ไหมคุณปิ๊กนะครับ
ตลาดโดยรวมอยู่ที่ประมาณ สี่หมื่นเจ็ดพัน กว่าล้าน
ก็นำมาด้วยกลุ่มพลังงานแล้วก็กลุ่มธนาคาร
อ่านะครับแต่นักลงทุนต่างชาตินี่ยังคงขายอยู่นะครับเจ็ดร้อยกว่าล้าน
ครับทั้งปีเป็นไงนักลงทุนต่างชาติปีนี้ โอ้โห

นะครับก็ยังซื้ออยู่นะครับแต่คนที่ซื้อเมื่อวันศุกร์เด่น
ก็คือกลุ่มกองทุน นะครับก็เข้ามาเก็บ ครับ
ก็ตัวเลขการจ้างงานดีขึ้นนะครับดีกว่าคาดนะครับสำหรับฝั่งสหรัฐอเมริกานะครับ
ก็การจ้างงานอยู่ที่ สองแสนสองหมื่นเจ็ดพัน ตำแหน่ง นะครับ อืม
สูงกว่าคาดนะครับคาดอยู่ประมาณสักแสนเจ็ดหมื่นห้าพันนะครับ
ซึ่งก็ทำให้ตลาดทางฝั่งอเมริการวมถึงฝั่งเอเชียเช้านี้นะ
ตัวญี่ปุ่นเปิดมาก็บวกได้ดี
เพราะว่าตอบสนองกับการจ้างงานของฝั่งบริการที่ดีขึ้น ใช่
เพราะว่าทางดาวโจรเนี่ยนะครับก็กลับไปยืนอยู่เหนือ สองหมื่น จุดได้อีกแล้วนะครับ
ก็โอ้โหทางฝั่งนู้นนี่ก็ดูแนวโน้มค่อนข้างดี
ผมเอาสรุปตลาดหุ้นทั่วโลกประจำปีมาให้ดู นะครับ ในสไลด์ นะนะครับ เป็นไงครับตั้งแต่ต้นปี อืม
ตลาดหุ้นไทยไม่แย่นะ บวกอยู่ประมาณ สองจุดห้า นะครับเป็นไงฮะ บวก
ทั่วโลกก็บวกกันหมดแต่ไทยก็อยู่ถือว่าในบวกว่าใช้ได้นะ
กลางนะถือว่าใช้ได้นะครับแต่ทางที่เด่นๆก็คือทางสิงคโปร์ใช่ไหม

ได้ครับน่าจะหวังว่าจะเป็นอย่างนั้น หวังว่าจะเป็นอย่างนั้น

ก็เป็นอีกข่าวหนึ่งนะครับก็คือทางอเมริกันนะ

ต่อเนื่องจากในเรื่องของ เจ็ด ประเทศที่ฝั่งอเมริกันเขาแบนไม่ให้เข้า
ระยะเวลาประมาณ เก้าสิบ วันนะครับ

นักมวยปล้ำมาปล้ำที่อิหร่าน
ก็จะแบนของอเมริกานักกีฬาอเมริกา

ตอนนี้ทุกคนจะติดตามทวิตเตอร์ของคุณทรัมป์นะ ครับ

เขาเป็นกลุ่มเขาไม่เหมือนบารักโอบามานะ

ตอนนี้อเมริกานี้จะทำให้ทั่วโลกระส่ำหรือเปล่า
ใช่ก็ต้องระมัดระวังเหมือนกันนะ
ในเรื่องของนโยบายของทรัมป์เอง

การส่งออกของเราเนี่ยจะเป็นไปตามคาดได้ไหม

นะครับเพราะว่าเราเองก็ไม่ได้ส่งไปที่อเมริกาอันดับต้นนะ
เราไม่ได้ดุลการค้าอันดับเขาอันดับต้นๆแต่ว่าทางอ้อมไง
เพราะว่าเราเองก็ส่งผลิตภัณฑ์สินค้าไปจีนบ้าง
ส่งไปในอาเซียนเพราะหลายประเทศที่เราส่งต่อเนี่ย
ส่วนนโยบายทางต่างประเทศตอนนี้สรุปมาให้ดู

เขาก็ต้อง action มากขึ้นหน่อย เพราะตอน นี้อยู่คนเดียวแล้วอาจารย์มากัน

ส่วนทางธนาคารกลางจีนนะครับก็ผิดคาดนะ
ปรับเพิ่มขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะครับระยะสั้น
ว่าจะเริ่มมีความเข้มงวดทางด้านการเงินของจีนมากขึ้นแล้ว
หลังจากที่หลายปีที่ผ่านมาเขาพยายามรักษาเสถียรภาพ
แต่ตอนนี้ก็ดูเหมือนว่าก็จะขึ้นดอกเบี้ยแล้ว

ส่วนตลาดภายในประเทศของเราก็ต้องติดตาม
เพราะกลุ่มสื่อสารเริ่มเผยงบออกมาทีละนิดทีละนิดแล้วนะ

เดี๋ยวมาสรุปอีกทีหนึ่ง นะครับ
ไปก็คือช่วงนี้นะครับตั้งแต่ต้นปี
สังหาบ้านคอนโดที่ดิน
ถ้าสักห้าหกปีก่อนนี่รู้สึกว่าจะร้อนแรงนะ

จนกระทั่งบอกว่าโอ้โหคอนโดเนี่ย
ขึ้นมายิ่งกว่าดอกเห็ดอีก เยอะเลยนะ

แต่พอสองปีสามปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ
ในเรื่องของเศรษฐกิจเองนะครับ
ที่หลายคนมีความกังวลนะ

ก็เลยทำให้ตัวสภาวะการค้าการขาย
ในเรื่องของคอนโดอสังหาที่อยู่อาศัยเนี่ย

แต่จริงๆนี่วันนี้เอาข่าวมาติดตาม

เขาบอกว่าทอศนี่เตรียมวงเงิน สี่จุด
หนึ่งสองหมื่นล้าน จัดแพ็กเก จสินเชื่อปีนี้โอ้โหเยอะทีเดียว
ก็คือจะปล่อยกู้สำหรับคนอยากมีบ้าน

ไม่ว่าจะเป็นแพ็คเกจของข้าราชการ

โอ้แบ่งแพ็คเกจเต็มไปหมดเลยถูกไหมคุณปิ๊ก

หลังจากที่ให้น้ำหนักน้อยมานาน
ก็คือไม่ลงทุนนะลงทุนน้อยลง
เขามองว่าเหมือนลอดท้องช้างแล้วไง

ใครที่จะกู้บ้านเนี่ยนะครับน่าติดตามนะ
เพราะว่าพวกนี้นี่ปันผลค่อนข้างสูงด้วยกลุ่มเหนียวนี้

แน่นอนหลวงเขาสนับสนุนนะ

สิทธิประโยชน์ทางภาษีเนี่ยคุณกู้บ้านเนี่ยนะครับ
ดอกเบี้ยเนี่ยนะฮะเอามาลดหย่อนได้ตั้งแสนนึงนะ
เพราะงั้นเนี่ยคุณกู้บ้านเนี่ยเหมือนมีหลวงมาช่วยผ่อนให้เรา

ก็เป็นแอสเซทหรือสินทรัพย์แรกเนี่ยที่นักลงที่ที่เราอยากจะลงทุนเนี่ยนะ

เพราะฉะนั้นเอาง่ายคุณปิ๊กแนะนำท่านผู้ชมหน่อย
ถ้าอยากมีบ้านอยากมีรถอะไรก่อนดี

รถนี่มันลดไง รถนี่มันลดมูลค่าแต่บ้านอสังหาริมทรัพย์หนึ่ง

ยังสามารถที่จะรักษามูลค่ามีมูลค่าเพิ่มขึ้นในอนาคตด้วย
เพราะว่าถ้าเราสังเกตเนี่ยราคาอสังหาริมทรัพย์
ราคาบ้านเนี่ยชนะเงินเฟ้อนะ

ระยะยาวปรับเพิ่มขึ้นชนะเงินเฟ้อ
กลุ่มอสังหาเนี่ยคนไม่ค่อยจับจ่ายใช้สอย

ห้องที่ยังเหลือๆอยู่มาเลหลังเริ่มขายแล้ว ใช่

แล้วก็คาดการณ์ว่าโครงการปีหน้าจะเป็นยังไง
ก็เห็นว่าช่วงนี้ตั้งแต่ต้นปีนี้ออกมาให้ข่าวกันคึกคัก

เขาบอกว่าบ้านยุคใหม่เนี่ยต้องเป็น สี่จุดศูนย์ แล้วคุณปิ๊ก
เหรอโอ้โหบ้านเขาเรียกบ้านอัจฉริยะอย่างเงี้ย

อย่าลืมไปดูนะครับว่ากลุ่มอสังหานี่หลายตัวนี่

ซีรีก็แนะนำให้เป็น buy นะครับครับ
แล้วก็ศุภาลัยเพิ่งปรับน้ำหนักให้มันเป็น buy เหมือนกัน
ก็ต้องไปนั่งถ้าสำหรับนักลงทุน
ก็มานั่งดูรายตัว ว่าใครเนี่ยจะได้ประโยชน์ อืม
เพราะว่าแน่นอนตอนนี้ทางบัวหลวงเรารู้สึกจะเชียร์
ก็คือกลุ่มที่เป็นพัฒนาสังหาริมทรัพย์
ที่จับลูกค้าตลาดกลางบนขึ้นไป

กลางบนเพราะว่ากลางบนเนี่ยเรื่องของ พูดง่าย
ว่าเรื่องรายได้เรื่องการจับจ่ายค่าใช้จ่ายต่างยังโอเคอยู่
อ่านะครับเพราะฉะนั้นสำหรับใครที่อยากเริ่มต้นลงทุน
ในกลุ่มบ้านเขาบอกว่าปีนี้กลับมาดูดี

ตัวอสังหาปีนี้เนี่ย ตัวไหนน่าสนใจ ครับอ่า
เดี๋ยวมาคุยกันเป็นแบบว่าเจาะลึกเลย เจาะลึกไปเลยทีเดียว

ขอส่งคืนให้คุณคิงที่ห้องส่งครับ

ถ้าหากว่าไม่มีเงินหลักล้านหลักพันหลักหมื่นหลักแสน

เพราะว่าเป็นอีกหนึ่งกลุ่มที่น่าสนใจ
สุดสัปดาห์ที่ผ่านมาพลังงานกับแบงก์เนี่ยขึ้นนำ
แต่ว่าหุ้นกลุ่มอสังหาริมทรัพย์อาจจะเป็นพระเอก
หรือว่าเป็นคนที่ขี่ม้าขาวมาช่วงท้ายก็ได้
เอาเป็นว่าถ้าเกิดว่ามีใครมีตังค์พอจะกู้
เรามากู้ร่วมกันแล้วอยู่ด้วยกันกันดีกว่า
ต้องบ้านหลังใหญ่มากเลยนะอยู่ได้ไหม